จังหวัด ไหนนะมัน มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อแฟน จังหวัด อะไรอะ เนี่ยกำลังจะ เล่าให้ฟังชื่อเขาบอกว่าหนุ่มเนี่ย
ขี่รถไปหาญาติกลางดึกเว้ยปรากฏว่า on the way อะก็เจอพระสงฆ์ยืนอยู่ริมถนน
ถนน พอจะพูดอย่างนี้จะไปถนนถนนอะไรก็ได้ เออไม่ได้ละ เขาว่า road หรือ street แทน
เขา ริมรถอะปรากฏว่าเขาก็หวังดีเว้ย ยืนอยู่ริมรถ
หวังดีว่าอ้าวหลวงพ่อ จะไปไหน ทำไมจะมายืนอยู่ริมถนน ก็เลยอาสาจะไปส่ง ริมรถเออริมรถ
แต่ไปไม่ถึงไหนหันหลังอีกพระหายตัวเธอแล้วมารู้ความจริงว่าไงรู้ป่ะ

คือจริงแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้มันชื่อแฟน อายุสิบเก้าปี
เออแฟนเนี่ยสิบเก้าปีก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วปรากฏ

แล้วก็ปรากฏว่าไปเห็นพระรูปหนึ่งเนี่ยแก่แล้วแล้ว
ก็ยืนอยู่ริมริมถนนถนนเนี่ยของคุณเนี่ยเออตรงนั้นน่ะเมื่อก่อนเป็นศาลาเก่าตอนนี้เขารื้อศาลาทิ้งไปแล้ว พระรูปนี้ก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นปรากฏว่าคือแฟนเนี่ยมันก็หวังดีอะก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไปจอดตรงหน้าพระแล้วก็บอกว่า หลวงพ่อ เออ เนี่ยจะไปไหนหลวงพ่อบอกเดี๋ยวจะไปหาญาติ แฟนก็บอก จะไป ไหนอืม
งั้นขึ้นมาเดี๋ยวผมไม่ส่งให้ดึกแล้วนะก็ขึ้นรถมาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ก็คุยมาตลอดทางหลวงพ่อก็มีการตอบโต้กันมาเนี่ยนู่นนี่นั่นขี่ไปเรื่อย
สักพักพอเข้าไปในที่เปลี่ยวปรากฏรถมันก็เบา
เขาก็เลยแงะดูที่กระจกรถเอ๊ะหลวงพ่อทำไมถึงเงียบไป

แต่เขารู้สึกว่าถ้าพระที่จะตกรถเนี่ยรถก็ต้องเสียหลักเหมือนกัน

ก็เลยตกใจกลับไปบ้านเอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้ญาติฟัง
ญาติก็บอกเลยบอกว่ามึงโดนแล้ว

คนอื่นก็เห็นเยอะแล้วท่านมรณภาพเนี่ย

เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่วัดดาวนิมิตร

แล้วพระองค์นี้ก็จะออกมาส่วนใหญ่จะออกมาวันพระ

อาสากู้ภัยที่เขาคุ้นเคยกับพระรูปดังกล่าวเนี่ย
เขาบอกว่าเขาคุ้นเคยกับพระองค์นี้ตั้งแต่เด็กนะกัญชัย

หลวงตาเสรีเนี่ยไม่ชอบยุ่งกับใคร

ท่านเป็นพระที่หวงของ

เรียกได้ว่าใครจะเข้าไปใกล้กุฏิของท่านเนี่ยไม่ได้เลย
จะโดนดุโดนไล่ออกมาทุกครั้ง
ใครมารื้อก็เรียกว่ามาลื้อกุฏิหรืออะไร
จะมีอันเป็นไปแบบว่าไม่สบาย

ก็มักปรากฏตัวปรากฏแบบว่าร่าง
ให้คนเห็นเนี่ยทุกคืนวันพระ
อืม คือตรงที่ปรากฏเนี่ยคือตรงนั้น

เขาบอกว่าทุกวันนี้กุฏิจะลื้อแต่ยังลื้อไม่เสร็จ

เขาบอกว่าตอนที่เวลาท่านป่วยท่านอาภาษณ์เนี่ย
ท่านจะไปยืนรอรถรถแบบรถพยาบาล

เพื่อจะเอาตัวเองไปหาหมอ อ่า อืม

พอแฟนคนนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟังลักษณะเป็นยังไง

พระรูปนี้เวลายืนคอจะเอียงอย่างนี้

ก็คือท่านอาจจะแบบอาภาษณ์หรืออะไรก็สักอย่างหนึ่ง

เนี่ยพระเสรีก็ได้มรณภาพไปนานแล้วนะเจ้าอาวาสองค์ใหม่เนี่ย
แต่ตอนนี้เป็นพระเนี่ยแล้วห้ามอวดอุตลิ

ก็ถึงขนาดต้องย้ายพระเนี่ยไปจำพรรษา

ซึ่งตั้งแต่อยู่มาก็ปกติดีแต่ยอมรับว่า

เพราะเป็นเรื่องของกายละเอียด นั่นไงเห็น
แถมแม่พระบอกอะไรวะ
วันดีคืนดีฝันเห็นตัวเลขก็มีเธอ

ผมเคยดูเรื่องนั้นไงพี่นาค
วุฒิเล่นเป็นผีอะพระเจอก็วิ่งหนีก็เจอกระเจิงไง พระก็หนีอยู่ดี ไม่แต่แบบว่าพระที่เป็นผีเนี่ยจะกลัวพระไหมคะ ก็เราทำมูไนท์อะถามจริงๆก็เราทำ

คนเขาพูดคำเดียวว่าไงรู้ป่ะ
ผีสวดมนต์เก่งกว่าคนอีก
เราตื่นเต้นหรือเปล่าตอนนั้นพูดไม่ถูกแล้ว